มันกลายเป็นไฟลามทุ่งอย่างที่บอกไปมันห้าองค์กรใหญ่
ถูกไหมฮะตำรวจทหาร
แล้วก็มาการศึกษา

มันก็เลยเป็นประเด็นอย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะรู้สึกว่า
ให้สอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีการกล่าวหาสมาชิกวุฒิสภา
กระทำการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมกรณีเหตุการณ์สิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้มเนี่ยนะฮะ
บังคับใช้แรงงานแล้วก็ทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงด้วย
ก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางฝั่งของคุณวัชระเพชรทองนะครับ
อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือร้องเรียนนะฮะต่อประธานวุฒิสภา

แล้วก็มีการฝากบุคคลเข้ารับราชการทหารนั้นจริงหรือไม่เนี่ยนะฮะ
ให้กับทางคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาพิจารณาสอบสวนข้อเท็จจริงทุกประเด็นดังกล่าวนะฮะให้เป็นไปตามข้อบังคับว่า
หากว่าผลการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยนะฮะ

ทั้งหมดไม่เกินหกสิบวันนะครับในการตั้ง แล้วก็จะมีการเร่ง
อำนาจฝากบุคคลให้เป็นทหารหรือว่าตำรวจตามที่เป็นข่าวหรือ
เปล่า เนี่ยฮะ ถูกแล้ว อืม

ปฏิเสธก็ปฏิเสธไปมันเป็นสิทธิ์ที่คุณจะปฏิเสธ

ว่ามันจริงเท็จประการใดเพราะเรื่องนี้มัน
มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของของประชาชนด้วย

ในการที่แบบว่าไปทำทารุณกรรมกันขนาดนี้

ก็ไม่ถูกต้องถูกป่ะ
ในมุมของตำรวจเองก็ต้องออกมาชี้แจงว่า

สมัครเป็นตำรวจได้ทั้งที่อายุเกินเกณฑ์

มีกฎข้อข้อยกเว้น

ถูกไหมถ้าเกิดต้องการหาคนที่ทำบัญชี

เรียกว่าเอาวุฒิปวสอไปสมัครอืม

ชี้แจงเหมือนกัน ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงได้มีการมากล่าวอ้างอันนี้เราก็ไม่ได้ลง detail นะแต่
ถึงว่าตัวผู้หญิงทางผู้เสียหายเนี่ยเขากล่าวอ้างบอกว่า

ขอขอจากหน่วยงาน

มาเป็นทหารรับใช้ในบ้านถามว่า

คือเราก็ไม่ได้แบบไปบูลลี่หรืออะไรนะ

สิบตำรวจโทยิงมีสิทธิ์อะไร

ถ้าไม่งั้นตอนนี้เนี่ยสิบตำรวจโททุก

แต่ทำไมคนนี้ถึงทำได้

ผมก็ยังไม่ทราบผมก็ยังตามเรื่องนี้อยู่นะ
ผมก็ยังไม่ทราบก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า

คุณไม่ได้ไปหาหมอที่คุณแบบรักษาอยู่ประจำ
แต่คุณเพิ่งไปหาหมอก่อนที่มีประเด็นหนึ่งวัน

อันนี้คือจะเป็นหน่วยงานไหนก็จำเป็น

อืมเห็นไหม ข้าวใส่ไข่
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา